สารเจ้าพ่อกาโม่กันหน่อยดีไหมคะหลังจากสารหายยังไม่รู้เลยว่าใครเอาสารไปไหน
แต่ที่แน่มีคนมาอยู่ด้วยแล้วค่ะเป็นจอมปลวก
อยู่ก็ผุดขึ้นมาบริเวณข้างศาลเจ้าพ่อกาโม
แม่ผุดขึ้นมาแบบนี้ไม่ทันไรขาวแล้วนะ

คือทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อไปอีกว่าเจ้าพ่อยังอยู่
เพราะว่าจอมปลวกจริงแล้วตามความเชื่อชาวบ้านก็ถือว่าเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเป็นจอมปลวกความสูงเกือบสามสิบเซนติเมตร
อยู่ก็โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินบริเวณสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม
ริมถนนสุขุมวิทย์ใกล้สนามบินนานาชาติอุตภเปาที่ระยอง
เป็นจุดสนใจใหม่อีกแล้วค่ะชาวบ้านก็ไม่รอช้า
นี่พวงมาลัยแน่นเลยนะคะก็พากันไปไหว้ขอโชคลาภเป็นจำนวนมาก
คนขายลอตเตอรี่พ่อค้าแม่ค้าขายพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนตั้งแผงข้างเลยค่ะ
เอาแบบใกล้ใกล้จะได้ไปถึงบรรยากาศตอนนี้เลยคึกคักมาก
แถมยังใกล้ถึงวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วด้วย
วันอืมสามวันอะ ใช่ ครับสิบสี่สิบห้าสิบหก ครับ
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังเชื่ออยู่นะคะว่าเจ้าพ่อแบงค์กาโม่เนี่ย
ยังคงสถิตอยู่ในบริเวณนี้เหมือนเดิมนี่แหละ
ซึ่งจอมปลวกที่เห็นอยู่นี้น่าจะเป็นการยืนยันว่าเจ้าพ่อไม่ได้หายไปไหน
และสี่ธันวาคมที่ผ่านมามีคนได้รับโชคลาภจากการไหว้ขอพรด้วย
ก็เลยเอาสารหลังใหม่มาถวายแล้วเรียบร้อยนะคะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็เชื่อว่าสาเหตุที่สารเจ้าพ่อถูกลื้อถอนทำลายหลายครั้งเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะเจ้าพ่อให้โชคลาภแก่ชาวบ้าน
เจ้ามือเลยโกรธแค้นสั่งการให้ลูกน้องลื้อถอนไปเลย
แต่ก็ไม่วายชาวบ้านก็หาสารใหม่มาวางได้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ผมเกรงว่าจะอันตรายเพราะว่าอยู่ริมถนนเนอะ
ระวังกันด้วยละกันถ้าจะไปจอดรถจะไปยืนไหว้จะไปยืนขอก็ต้องระวังด้วยละกันนะครับ